ต้องมีการกู้ซากขึ้นมาอีกสองตัวนั้นก็มาดูว่าความคืบหน้าเช้าวันนี้เป็นอย่างไร
แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนกับช้างป่าแปด
ตัวเขาไปที่บริเวณน้ำตกเหวนรกแล้วก็พัดตกลงไปตายหกตัวนะครับ
ไปดูคลิปนาทีแรกที่เจ้าหน้าที่ไปพบโขลงช้างโขลงนี้ครับ อันนี้บริเวณที่
อ่าตอนนี้น้ำตกชั้นหนึ่งนะครับก็จะพบเห็นว่า อ่า
มีช้างอายุประมาณสัก ห้าขวบนะครับห้าปีนะครับ
จะเห็นได้นะอยู่ตรงมุมบริเวณตอนนี้ก็คือใจกลางห้องมอง
อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะตัวเขาจะกลืนกับสีอ่า
ของ ของอ่าเป็น ลักษณะของ กิ่งไม้นะครับนะครับ
อยู่ประมาณกลางภาพเนาะ ตรงนั้นนะครับคือตัวช้างเห็นไหมจะเห็นสันกับงวงอยู่
หนึ่งตัวนะครับเป็นลูกช้างวัยประมาณสักห้าขวบนะครับ
หนักประมาณร่วมร่วมสองตัน ส่วน แล้วก็จะเห็นได้ว่าช้างพี่เลี้ยงกับตัวแม่เขานะครับ
ช้างพี่เลี้ยงกับตัวแม่เขาก็จะไปติดอยู่บริเวณ ที่ จุดที่เป็นหน้าผานะครับ
ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะอ่อนแรงแล้วก็ปอดกันแน่นเห็นไหมครับ
งวงเขาจะยืนนิ่งอย่างเดียวนะเพราะว่าไม่มีที่ไปหรืออาจจะพักเอาแรงอยู่นะครับ
คือเป็นภาพที่เราเห็นแล้วก็แบบ สะเทือนใจนะ เนี่ย สะเทือนใจ ค่ะ
สองตัวนี้ยืนแบบนิ่งคือด้วยความเป็นห่วงลูกแล้วก็อาจจะหมดแรงเดินต่อก็ไม่ได้เดี๋ยวตกไปอีกอะไรอย่างนี้นะ
ตกตายไปแล้วหกตัวก็เป็นภาพที่เห็นบางคนแบบน้ำตาซึมนะด้วยความที่เป็นช้างป่า
แล้วก็ต้องการจะอนุรักษ์เอาไว้ด้วยเนี่ยฮะดูสิครับหมดแรงเลยนะฮะ
ก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น
ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะซึ่งอยู่ฝั่งพื้นที่ของตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลี
จังหวัดนครนายกแต่ภาพที่เห็นข้างล่างคุณผู้ชมมันน่าเศร้าใจกว่านั้น
นะฮะเนี่ยครับมีลูกช้างป่าอายุห้าปีน้ำหนักสองตันนอนตายอยู่ข้างล่างลำทานหนึ่งตัว
ที่บริเวณชั้นสองของน้ำตกแล้วก็มีช้างป่าอีกห้าตัวนอนตายในลำทานเช่นเดียวกัน
เป็นภาพที่น่าเสียใจมากแล้วก็หดหู่เหมือนกันนะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสามของคืนก่อนครับเสาร์ที่ห้า
ตอนตีสามของคืนในวันเสาร์ที่ห้าตุลาคมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของช้างป่าเป็นช้างป่าเขาใหญ่แปดตัว
ดังกึกกล้องทั้งน้ำตกเลยคุณผู้ชมด้วยความที่ป่ามันเงียบสงบเนอะ
มันก็จะมีความกล้องกังวานของเสียงช้างดังแบนเสียงดังมาก
ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ไปพบร่างของช้างป่าหนึ่งตัวนอนตายอยู่ที่น้ำตกเหวนรกด้านล่างชั้นหนึ่ง
แล้วไปพบช้างป่าสองตัวยืนคู่กันที่บริเวณก้อนหิน
ใกล้กับน้ำตกเหวนรกที่บริเวณชั้นสองซึ่งจากเสียงผ้าคือเป็นช้างแม่กับช้างพี่เลี้ยง
ที่ไปยืนอยู่สองตัวนะฮะโดยคาดว่าช้างป่าทั้งแปดตัวเดินลัดเลาะไปตามหน้าผาที่บริเวณชั้นสามของน้ำตก
แล้วก็จริงตรงนั้นมันมีเสาปูนที่เจ้าหน้าที่ทำกั้นเอาไว้แต่ว่าโขลงช้างโขลงนี้ไปลัดเลาะ
แล้วก็ไปข้ามเสาปูนขนาดใหญ่มาที่เขาปักเอาไว้ นะเขาปักเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ช้างเนี่ยพลัดตก
แต่สุดท้ายมันก็พัดตกลงไปจากที่หน้าผาบริเวณชั้นสามไปตายที่ชั้นสองกับชั้นหนึ่งทั้งหมดเนี่ยห้าหกตัวด้วยกันนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยตายไปก่อนห้าตัวส่วนช้างป่าอีกสามตัวถูกกระแสน้ำพัดตกลงไปที่ชั้นหนึ่ง
ซึ่งมีความสูงสักประมาณห้าสิบเมตรทำให้ลูกช้างอายุห้าปีตายเพิ่มอีกหนึ่งตัวรวมเป็นหกตัว
ขณะที่ช้างที่เป็นแม่ลูกกันก็มีการตะเกียดตะกายกันขึ้นไปอยู่ที่บริเวณโขดหินฝั่งตรงข้าม
สองตัวนั้นก็เป็นช้างแม่กับช้างพี่นะครับ หลังเกิดเหตุนะฮะทีนี้เจ้าหน้าที่เองนะฮะก็ร่วมกัน
พากันเดินฝ่ากระแสน้ำเชี่ยว ข้ามมายังฝั่งจุดชมวิวเหวนรก โดยลูกช้างเริ่มใช้หัวดันที่ก้น
ของแม่ช้างเพื่อเดินตามหลังขณะที่ช้างตัวแม่พยายามใช้
งวงคลำทางแล้วก็ค่อยๆเดินลัดเลาะฝ่ากระแสน้ำขึ้นมา
ยืนบนแก่งหินฝั่งจุดชมวิวอย่างระมัดระวัง ภาพนี้เป็น
ภาพที่ลุ้นระทึกมากนะคะแม่ช้างลูกช้างเนี่ยลุ้นว่าจะ
ยังไงเจ้าหน้าที่เองก็ตระโกนบอกให้กำลังใจช้างทั้งสองตัว
ด้วย ซึ่งทางฝั่งนี้เจ้าหน้าที่ได้ถางป่าทำทางขึ้นให้ช้าง
เอาไว้เพื่อที่จะให้มันเนี่ยเดินขึ้นมาจนถึงกองเสบียง
เจ้าหน้าที่เขาก็นำเสบียงมากรองไว้ตรงจุดนั้น กระทั่งล่า
สุดประมาณสามทุ่มคืนนี้นะคะสามทุ่มเมื่อคืนเนี่ย
มีรายงานจากเจ้าหน้าที่เขาใหญ่ที่นอนเฝ้าช้างอยู่บนต้น
ไม้ค่ะว่าช้างได้เข้าไปกินอาหารกองแรกแล้ว
ซึ่งกองแรกเนี่ยห่างจากชายน้ำไป ยี่สิบห้า เมตร ภาพนี้คุณผู้ชมคะ
เขามากินกันแล้วนะคะสัตวแพทย์หญิงชนัญญากาญจนสาขา
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอกว่า
หลังจากนี้จะปล่อยให้ช้างป่าแม่ลูกพักอีกสักพัก และคาดว่ามันจะเดินทางกลับเข้าป่าเองได้ ตามทางเดินของ
มันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ถ่ายภาพบันทึกอัตลักษณ์ของช้างสองตัวนี้เอาไว้

แล้วก็ตามไปตรวจสอบอาการของช้างสองตัวนี้

ส่วนการกู้ซากช้างที่ตายอยู่ในลำทานของน้ำตกนี่นะคะ
นายบดินจันทศรีคำหรือว่าลุงหมูสาริกา

ผู้เคยผ่านเหตุการณ์ช้างป่าเขาใหญ่แปดตัวตกที่จุดนี้เลย

เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะคะ
ลุงหมูเปิดเผยว่าครั้งนี้อาจต้องใช้วิธีเดียวกับเมื่อปีสาม
ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีถอดงาทั้งหมดออก
แล้วจึงตัดย่อยชิ้นส่วนแล้วก็ปล่อยให้ลอยไปตามกระแสน้ำ
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีเขื่อนขุนด่านปราการชน

และเนื่องจากตอนนี้มันมีเขื่อนแล้วค่ะ
การจะทำลายซากช้างจึงต้องปรับเปลี่ยนเป็นการฝังกลบแทน

โดยลงเรือที่เขื่อนล่องเรือไปตามคลองต้นไส
เดินเท้าขึ้นไปยังจุดที่พบช้างตาย
เพื่อตรวจสอบหาที่ราบที่สามารถใช้ฝังกลบซากช้างต่อไปค่ะ
สำหรับน้ำตกเหวนรกเป็นน้ำตกที่เกิดจากคลองท่าด่านนะคะ

อยู่ในพื้นที่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
มีสามชั้นด้วยกันชั้นที่หนึ่งสูงห้าสิบเมตร

ชั้นที่สองชั้นที่สามสูงประมาณชั้นละหกสิบเมตรสูงมากนะคะ

เจ้าหน้าที่ไม่ค่อยเปิดให้เข้าชมเท่าไหร่นักค่ะ
เป็นการไล่เรียงไทม์ไลน์หรือว่าช่วงเวลาเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
ของเหตุการณ์ที่ช้างป่าตกน้ำตกเหวนรก
ทีนี้เรามาดูปฏิบัติการล่าสุดของเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะคะ

ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานเข้ามาในพื้นที่ค่ะเชิญค่ะ

ก็คาดว่าช้างป่าทั้งสองตัวนั้นคงจะเดินกลับเข้าป่าไปแล้วนะครับ
แต่ว่าเท่าที่ผมได้คุยกับทาง ประธานชมรมคนรักสัตว์ป่านั้น
ท่านก็บอกว่าตามธรรมชาติของช้างเนี่ย
น่าจะยังอยู่ในบริเวณนี้นะครับ
เพื่อที่จะเป็นห่วงฝูงหรือไม่ก็ยังคงไปไหนไม่ได้นะครับ
แล้วก็ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือเป็นอาหารที่จะเตรียมไว้ให้ช้างนะครับ
ซึ่งก็มีทั้งกล้วยแล้วก็มีสับปะรดแล้วก็ขนุนนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้น
ยังไม่ปล่อยให้ผู้สื่อข่าวหรือว่าหน่วยงานใดเข้าไปนะครับ
นอกจากเจ้าหน้าที่ของอุทยานเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้านั้นก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
บริเวณที่ช้างป่าทั้งสองตัวนั้นเคยอยู่นะครับ
ก็พบว่าร่องรอยนั้นเดินขึ้นป่าไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเรื่องนี้กับลุงหมูนะครับ

แล้วก็ท่านเป็นที่ปรึกษาของกรมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยนะครับ

ในเรื่องของการเก็บกู้ซากช้างป่าแปดตัวนะครับ

เราจะเก็บกู้ซากช้างป่า เอ่อวันนี้

แผนแรกก็คือเราจะติดตามสองตัวที่รอดจากเมื่อวานก่อนนะฮะ
ถ้าเกิดในกรณีตรงนี้เขาปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไรแล้ว
เราจะเทกำลังทั้งหมดเนี่ยไปทำลายซาก

ไปทำเกี่ยวเรื่องของการถอดงาอะไรพวกนี้นะครับ

ถูกต้องครับเหมือนปีวันที่สองสิงหาสามห้าเนี่ย
ที่ช้างป่าแปดตัวตกลงไปนะฮะ

เราก็เลยเมื่อพิสูจน์เรื่องอัตลักษณ์ของช้างเรียบร้อย
แล้วเราก็หั่นเป็นท่อนแล้วก็ปล่อยตามน้ำ

ทีนี้พอมาปีหกสองเนี่ยเรามีเขื่อนละ
เราเลยต้องใช้ลักษณะเป็นเหมือนตะข่าย
เมื่อตัดเป็นท่อนๆแล้วนะใช้ตะไคร่หุ้มเป็นตุ้ม
แล้วก็ผูกไว้กับต้นไม้ให้

เห็นว่าช้างป่าฝูงนี้อาจจะไม่ได้มีแค่แปดตัว

ช่วงที่ช้างหมุนเวียนผ่านเหวนรกเนี่ยอย่างน้อยจะ สิบสี่ สิบ
อย่างนี้นะฮะทีนี้เราคาดการณ์ว่าช้างเด็กน่าจะหลุดลงน้ำก่อน

แต่อาจจะมีแปดตัวเท่านั้นที่หลุดตกน้ำลงไป
เราเราเรามองอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับว่า
แล้วส่วนช้างที่เหลืออยู่เนี่ยเป็นเพศเมียในหนึ่งตัวแน่นอนนะฮะ
อีกตัวหนึ่งตัวเล็กเนี่ยเรายังไม่ยังไม่ ทราบชัดเจนว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
แต่เราดูแล้วว่าตัวนี้เราจะมองว่าเป็นแม่
หรือจะเป็นพี่เลี้ยงอยู่ในโขงหรือจะเป็นแม่แปลก
แม่ปลาไหลก็คือผู้นำช้างของโขงนั้นๆเนี่ยเราก็ยังไม่ชัดเจน
แต่เขาจะเห็นได้ว่าจากการที่เขาคอยดูแล
ระหว่างที่เขายืนอยู่บนก้อนหินแล้วก็พากันข้ามน้ำเนี่ย
เขาดูแล เหมือนเหมือนแม่เลยฮะเหมือนแม่เลยเพราะว่าพยายามใช้ตัวบังน้ำตอนที่ข้ามเนี่ยนะ
แล้วก็ใช้งวงของเขาเนี่ยวัดน้ำมาทุกระยะทุกระยะ
เพื่อให้รู้ว่าความลึกของของน้ำเท่าไหร่
แล้วโดยให้ลูกช้างตัวที่เราเห็นเมื่อวานนี้นะครับอยู่ด้านซ้ายมือ

ที่เราเห็นเขาเอาหัวไปงัดหินก็เพื่อบังน้ำ
จนกว่าที่เราลุ้นกันเมื่อวานนี้จนข้ามมาถึงได้นั่น
เราก็เลยมองดูว่าเขามีความผูกพันกันอยู่ในโขง
นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรากังวลก็คือว่า
กลัวเขาว่าขึ้นในจุดที่ปลอดภัยแล้วแต่เขาอาจจะห่วงโขงของเขาที่หายไป
ซึ่งเขาไม่ทราบว่าเสียชีวิตแล้วเราก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะย้อนกลับลงมา

ใช่ครับก็เฝ้าระวังกันแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะฮะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายืนยันได้ว่าเขาน่าจะปลอดภัยแล้วก็คือ
ถ้าเขาพลาดหรือตกน้ำหรืออะไรอีกนะฮะ
เสียงร้องเขาเนี่ยจะต้องทำให้พวกเราตื่น
จะต้องร้องหรือด้วยความตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
เมื่อคืนนี้ไม่มีเสียงร้องเลยมีแต่เสียงลักษณะว่า
ดึงกอไผ่หรือเสียงไผ่เหมือนเคลื่อนตัวห่างน้ำตกออกไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยววันนี้จะมีทีมหนึ่งครับจะต้องโรยตัวลงไปดักอีกจุดหนึ่ง
ก็จะทำงานตรงจุดไหนได้ที่สะดวกเราก็จะทำเลยไม่
ครับผมขอบคุณมากครับ
และก็นี่นะครับก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่ทางลุงหมูนั้นได้มาเปิดเผย
เพื่อที่จะป้องกันช้างสองตัวนั้นไม่ให้กลับเข้ามายังที่เดิมนะครับ
แล้วก็ภารกิจที่สองนั้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดักรอ
เพื่อที่จะดูว่าช้างป่านั้นจะเข้ามาบริเวณจุดเดิมหรือไม่นะครับ
แล้วก็ในการเก็บกู้ซากนั้นนะครับ

แล้วก็ใส่ถุงตะข่ายให้มันจมลงไปในน้ำนะครับเพื่อที่จะให้ซากนั้นได้ ย่อยสลายไปตามธรรมชาตินะครับ
นะครับก็คือภารกิจที่เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ